คราวนี้ไปที่ตรังลงใต้กันไปที่ที่นี่
ปกติแล้วถ้าไปทะเลเราก็จะนึกถึงถ้ำมรกฏไปเกาะกระดาน
แต่ว่าคราวนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ชื่อว่า
วังผาเมฆอำเภอวังวิเศษนะคะ
โอ้เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้ามาสวยงามทีเดียว
ลักษณะเหมือนเราไปเที่ยวตามแบบภูภาคเหนือ

เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะคะ
ที่เกิดขึ้นในหมู่เจ็ดตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง ค่ะ
ใครได้เห็นก็สร้างความประทับใจแล้วค่ะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่เดินทางไปถึงเนี่ยนะคะ
ก็ได้ไปเก็บบรรยากาศแบบนี้มา
นั่นก็คืออาสาสมัครวังผาเมฆกลุ่มอนุรักษ์วังผาเมฆนั่นเองค่ะ
โดยอาสาสมัครและคณะนักท่องเที่ยวก็ออกเดินทางจากจุดกลางเต็นท์
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาไปตามเส้นทาง
มีระยะทางประมาณหกร้อยเมตรค่ะ
อาศัยการจับเชือกนำทางของเจ้าหน้าที่
ผูกเอาไว้กับต้นไม้ในแต่ละจุดเพื่อความปลอดภัย
นี่ดูคนนี้สิอารมณ์เหมือนหนังเรื่องไททานิก

แต่ว่าลมแรงมากเลยนะคะฟังจากเสียงเนี่ยโอ้โห ใช่ มองแล้ว
ก็นึก ว่าภาคเหนือ จริงๆแหละใช่ แต่จริงๆแล้วคือภาคใต้นะคุณผู้ชมอากาศดีเนาะอ้อ ใช่
ก็เดินทางกันไปตามระยะทางแบบนี้ประมาณ สี่สิบห้า นาที
ก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศา
เรียกว่าสวยงามไม่แพ้ภาคเหนือเลยนะคะ
ส่วนทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางนายวีระแสงแก้ว
บอกว่าหลังจากนี้ก็จะจัดให้มีบ้านพัก
ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณจุดกลางเต็นท์
รวมถึงเพิ่ม จุดจอดรถและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆเอาไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเออผมสวย

ใช่ค่ะใครที่ชอบเดินป่าวังผาเมฆเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยนะค่าเช่าเต็นท์ครั้งแรมเนี่ยเพียงแค่ท่านละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใครไปเป็นหมู่คณะไม่เกินสิบห้าคนก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนำทางให้
มีค่าบริการไปกลับครั้งละเก้าร้อยบาท
เป็นความดูแลความอำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว
ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางจังหวัดตรัง
เรียกได้ว่าไปแต่ตัวใช่ไหม
ใช่แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยแบบความประหยัดด้วยนะคะ
ค่าเต็นต์ก็ไม่แพงแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ซึ่งยังคงไว้ซึ่งธรรมชาติที่สวยจริงอยู่